ชม จริงๆก็ต้องจับตานะอย่างสองคดีดังที่เราตาม ข่าวกันมาตลอดก็คือกรณีตู้ห่าวทุนจีนสีเทา ส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือเรื่องจับกุมอธิบดีกรมอุทยานเรื่องของการเรียกรับสวยสองคดีนี้ที่บอกว่าต้องจับตาไม่อยากให้เงียบไม่อยากให้หายไปจากพื้นที่สื่อค่ะดังนั้นวันนี้อาจารย์สุภาพจะขีดเส้นใต้เน้นย้ำเรื่องนี้ ครับอือฮึ ครับ อือฮึครับ
ส่งท้ายปลายปีกันอยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพคะครับ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งฮะคุณบุ๊กสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เป็นวันทำงานสุดท้ายส่งท้ายปี จากนี้ไปอีกสองสามวัน
ข่าวคราวต่างก็อาจจะซาลงแล้วจะกลับมาคึกคักกันอีกทีหนึ่ง
หลังเปิดปีใหม่ ถ้าถามว่าข่าวที่ค้างคาใจประชาชน
สองข่าวที่ว่าเนี่ยก็คือข่าวที่คุณน้ำแข็งบอกไปเมื่อสักครู่
ว่าจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือจะจบแบบไหน
สองข่าวที่ว่านี้ข่าวที่หนึ่งคดีตู้เห่า
ผมฟังและอ่านคลิปล่าสุดที่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
นำออกมาแฉแล้วหงุดหงิด เจ็บปวด
ข้าราชการผู้บังคับใช้กฎหมายของไทยถูกนายตู้เห่าหยามหมิน
ดูแคลนชนิดว่าไม่เหลือราคาจริง
เมื่อวานซืนนี่คุณชูวิทย์เอาคลิปคลิปหนึ่ง มาเปิดให้ฟัง
เป็นคลิปที่นายตู้เห่า กำลังขู่ตะคอกกับผู้รับเหมาไทยเจ็ดราย
ที่เขาไปทวงเงินเรื่องการก่อสร้างศูนย์ผ้าไหมการก่อสร้างศูนย์ยางพารา
ที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าตู้เห่าไปเบี้ยวเขา
คลิปที่เอามาเปิดเนี่ยมันมีท่อนนี้กูมีเงินเยอะเข้าใจไหม
ถ้าไม่จบกูยิงมึงจริงนะกูมีปืน
ไปดูที่ภูเก็ตสิจับกูได้หรือเปล่า ใครมีเงินก็ทำได้ทุกอย่างล่ะ
มีคนไทยตายด้วย ติดคุกได้ด้วย มึงเชื่อไหม นี่ ขู่ตะคอกคนไทย
เปิดคลิปนี้เสร็จคุณชูวิทย์ก็โพสต์ต่อว่า ฟังตู้เห่า
ฟังแล้วตู้เห่ามันเรียนรู้เร็ว เพราะมันมีเพื่อนเป็นทั้งตำรวจ
ทั้งนักการเมืองใหญ่ใหญ่ทั้งนั้น อยู่เมืองไทยได้ไม่นาน
แปลงสัญชาติไทยได้แค่ไม่กี่ปีเก่งกว่าไทยแท้ที่เกิดมา
เมืองไทยซะอีก ยอมรับว่ามันเก่งได้ใจจริง
ข้อมูลลับอยู่ในมือพยานเอกอย่างผม ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
นั่นเรื่องคลิปของไอ้ตู้เห่า ส่วนเรื่องของคดีเนี่ย
คุณชูวิทย์เขาก็เดินหน้าเอาหลักฐานเชิงลึก
ไปมอบให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเช่นปปศ.
แล้วก็ฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ฝ่ายอายการ แล้วเขาก็เดินหน้าชนกับพลตำรวจโททิติแสงสว่าง
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เขาร้องไปถึงนายกรัฐมนตรี
สองสามวันติดกันมาแล้วนะครับ ว่าให้ย้ายผู้บัญชาการนครบาลคนนี้พ้นจากหน้าที่
เพราะคุณชูวิทย์เขาห่วงว่าถ้าผู้บัญชาการคนนี้ยังคุมคดีนี้ต่อไป
มีโอกาสคดีที่ ของตู้เห่า จะพลิก จะหลุด
เหมือนกับคดีหลงจู้สมชาย นี่คือคดีที่คนติดตามข่าวและคาใจมาก
ถึงเราจะไม่เชื่อคุณชูวิทย์ทั้งหมด แต่มันมีความชอบมาพากลหลายอย่าง
ที่ทำให้คาใจจริง ฉะนั้นเรื่องนี้คือการบ้านข้อใหญ่

ของปปศของอายการและของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ถ้าคดีนี้หลุด เหมือนคดีหลงจู้สมชายที่เป็น คดีบ่อนที่ระยองเนี่ย
รับรองได้ว่ามันจะเกิดอาการที่เหมือนคนโบราณเขาเรียกว่าไฟไหม้สำเพ็ง
แล้วฟังที่ไอ้ตู้เห่ามันสำรอกออกมาเนี่ย
แปลว่ามันเชื่อจริงว่าเงินซื้อทุกอย่างได้
ลำพังแต่คนไทยเชื่อกันเองนั่นก็ไม่เจ็บปวดเท่ากับว่า
คนต่างชาติมันเชื่ออย่างนี้มันเชื่อว่าเงินที่มันมีเนี่ย
มันซื้อกระบวนการยุติธรรมได้ ซื้อคนนั้นได้ซื้อคนนี้ได้
รวมกระทั่งนักการเมือง แล้วจะเอาหน้าไปมุดตรงไหนกันล่ะครับเนี่ย
ประเด็นที่คาใจส่งท้ายปีประเด็นที่สอง
ประเด็นของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาตินายรัชดาสุริยกุลณอยุธยา
ประเด็นนี้คนก็คาใจว่าที่สุดของที่สุดเนี่ย
จะรอดไหม หรือไม่จะลูกถูกลงโทษแบบเบาวิวไหม
การปปแล้วค่อยอุ่นใจ
คือผู้การท่านบอกว่าคดีนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนและอยู่ในความสนใจของสังคม
ตนจึงสั่งการให้ตั้งเป็นคณะทำงานสืบสวนขึ้นมา เพื่อทำให้ข้อเท็จจริงที่ชัดเจนละเอียดรอบคอบ
รวมทั้งให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย
หลังจากนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างทำหนังสือออกหมายเรียกกลุ่มเจ้าหน้าที่
หัวหน้าหน่วยงานต่างในสังกัดกรมอุทยาน
ให้เข้าไปให้ปากคำในฐานะพยาน
ซึ่งพยายามจะให้แล้วเสร็จโดยจะเริ่มส่งหมายเรียกให้ทันก่อนปีใหม่
เพื่อที่จะได้สามารถทยอยเข้าไปให้ปากคำพนักงานในช่วงเปิดปีใหม่

ทีนี้ก็ลองฟังรายการนี้ต่อสิครับ
รายงานบอกว่าอย่างนี้
คดีดังกล่าวเจ้าหน้าที่ค่อนข้างมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่ว่า
จะสามารถเอาผิดได้โดยเฉพาะหลักฐานคลิปเสียง
ขณะเจรจาส่งมอบซองเงินรายเดือน ซึ่งสอดคล้องกับซองเงินของกลางที่ตรวจยึดได้
ในลิ้นชักห้องทำงานของนายรัชดา รวมทั้งบทสนทนาก่อนต่อรองเงินค่าวิ่งเต้นโยกย้ายตำแหน่ง
ซึ่งในคลิปเสียงดังกล่าวยังเผยถึงรายละเอียดบทสนทนาเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นภายในหน่วยงาน
ซึ่งกระทบจากเรื่องนี้ นี่ ท่านผู้ชมฟังตรงนี้ให้ดีนะ
หลังมีเจ้าหน้าที่กรมอุทยานรายหนึ่ง เขาต้องถูกร้านค้าฟ้องร้องคดี ไปเมื่อวันที่ยี่สิบธันวา
ถูกฟ้องเพราะอะไร เพราะว่าไปติดค้างเงินค่าน้ำมันค่าวัสดุ ที่นำไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่
ไปติดค้างเขาเท่าไหร่ครับสี่แสน
แล้วเอาเงินไปไหนที่ไปติดค้างเขาเนี่ย เพราะว่าต้องนำเงินสี่แสนกว่าบาทเนี่ย
ที่เบิกมาแล้วเนี่ยนำไปกระส่งให้อธิบดีรัชดาแทน
นี่ มันเจ็บปวดไหมล่ะครับ ต้องให้ลูกน้องเอาเงินที่ไปจ่ายค่าน้ำมันที่ติดค้างเขา
แล้วมาส่งให้อธิบดี จนคนที่เป็นพ่อค้าเนี่ย
เขาต้องฟ้องค่าราชการลูกน้องของตัวเอง
มันเป็นความพูดไม่ถูกครับว่ามันทำกันได้ขนาดนี้ใช่เหรอ
แล้วในสภาเมื่อวานก็มีประเด็นตรงกันกับที่ผมเคยขีดเส้นใต้
ไปวันก่อน คือคดีที่ นายพิสิทธิ์ลีอาธรรม
สสประชาธิปัตย์ เขาลุกขึ้น อภิปราย ช่วงหนึ่งคุณพิอภิสิทธิ์พูดว่า
ไอ้กฎหมายการปราบปรามคอร์รัปชัน มันจะต้องเข้มมากขึ้นมากกว่านี้
จะต้องมีบทลงโทษที่รุนแรง แล้วคุณพิสิทธิ์ก็ยกตัวอย่างเหมือนที่ผมยกตัวอย่าง
ก็คือประเทศจีน ประเทศจีนเนี่ยคอร์รัปชันกันอย่างนี้เนี่ยโทษสูงสุด
คือประหารชีวิต นอกจากเพิ่มโทษให้หนักแล้วคุณพิสิทธิ์ลีอาธรรม
ยังเสนอให้ยึดทรัพย์สินด้วย ไอ้ทรัพย์สินที่มัน รีดไถจากลูกน้องโกงกันมาเนี่ย
ให้ตกเป็นของแผ่นดินด้วย ฉะนั้นนี่คือสองเรื่อง
ที่เอามาขีดเส้นใต้ในช่วงวันส่งท้ายปีเก่าเปิดปีใหม่ขึ้นมา
เราหวังว่าเราจะได้เห็นความชัดเจนทั้งสองเรื่องนี้ เพราะสองเรื่องนี้
มันเป็นเรื่องที่คาใจ คันใจ ของคนไทย ใครฟังเข้าใครได้ยินเข้า
ุดหงิดมันนึกไม่ถึงหรอกครับว่าเราจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ในสังคมไทยแต่มันเป็นไปแล้ว ฉะนั้นก็
ก็เอามาขีดเส้นใต้ แล้วก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่
แฟนรายการขีดเส้นใต้ทุกทุกท่านที่ติดตามชมกันมาตลอดครับ